คุณผู้ชมครับช่วงนี้มีคลิปที่มันเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์ออกมามากมาย
แล้วพอมีก็จะออกมาต่อเนื่องกันหลากหลายเหตุการณ์นะฮะ
ล่าสุดมีคลิปของแน่นอนเขาบอกว่าคล้ายพระสงฆ์ก็น่าจะเป็นพระสงฆ์แหละครับ
แต่ว่าไม่ทราบว่าพระสงฆ์ในคลิปนี้เป็นใคร
จะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้หรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
และพระสงฆ์รูปนี้ไม่ได้สวมใส่อะไรเลย
ลักษณะเปลือยกายและเอามือไปกุมเอาไว้ที่ของลับของตัวเอง

เห็นตัวหลวงพี่ไม่ชัดเลย นะฮะคลิปแรก
คลิปนี้เป็นคลิปสั้นนะฮะเห็น
ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดว่า
หนูเห็นของหลวงพี่ไม่ชัดเลยนะฮะ
ในคลิปเนี่ยแน่นอนนะฮะบุคคลในคลิป
ไม่ได้มีผมก็ศีรษะโล้นคล้ายกับพระสงฆ์
แล้วก็เอามือเนี่ยปิดกลุ่มเอาไว้ที่อวัยวะเพศนะฮะ
อะไปดูอีกหนึ่งคลิป เป็นภาพบุคคลน่าจะเป็นบุคคลเดียวกันแล้วครับ
คลิปนี้เขา ห่มจีวอนอยู่นะฮะแล้วก็วีดีโอคอลกับผู้หญิงเหมือนกัน
ลักษณะคือนั่งอยู่ที่เบาะด้านหลังรถ
เมื่อคุยสักพักหนึ่งก็เริ่มมีการถกจีวอนขึ้นมาให้เห็นต้นขา

ลักษณะเหมือนเชิญชวนแต่ว่าฝ่ายผู้หญิงเองเขาปิดกล้องอยู่นะ
มีแต่เสียงของผู้หญิงแต่ว่าฝ่ายพระสงฆ์ก็เห็นชัดเจนว่าทำอะไร
จากนี้ยังมีคลิปของพระรูปเดียวกันเลยครับ
ใกล้ชิดกับวัยรุ่นผู้หญิงคนหนึ่งในช่วงกลางคืน

เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเขาถ่ายเอาไว้พร้อมกับมีการทำเพลงไปด้วย
โดยในเนื้อความระบุว่ามีครอบครัวหนึ่งที่เคยเลื่อมสายศรัทธา
เมื่อรู้พฤติกรรมว่าพระสงฆ์รูปนี้มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับลูกสาววัยสิบเจ็ดปี

จึงให้ลูกสาวเนี่ยบันทึกวีดีโอนะฮะแล้วก็ไปวีดีโอคอลกับพระ
ก็เหมือนเป็นการถ่ายแบบเล่นกันไปเล่นกันมาแล้วฮะแล้วก็มีคลิป
ในการพูดคุยกันระหว่างพระรูปนี้กับเด็กหญิงวัยสิบเจ็ดปีด้วย
ซึ่งค่อนข้างจะล่อแหลมพอสมควรครับ ถ้าเจอโยมตอนนี้ก็กอดได้นะ กอดผีดีกว่า ผีสวยกับ สวยกว่าคนที่พูดอีกอะ มันร้อนเลยราคะ เลยต้องออกมาอาบน้ำรับรองว่าต้องมาเจอสักคืนหนึ่ง ให้หลวงพี่ไปอยู่ข้างบนดีกว่า จะได้นอนได้ อย่างนี้นอนตาก ทำไมล่ะ
ร้อนกว่าราคะเลยต้องมาอาบน้ำดับร้อนพูดจาเสียงกระเสา

นะครับ อันนี้เป็นสามคลิปมีทั้งภาพและเสียงเดี๋ยวเราตรวจสอบ
กันต่อนะฮะว่าชายในภาพในคลิปเนี่ยเป็นพระสงฆ์จริงหรือ
เปล่าแล้วเป็นพระสงฆ์อยู่ที่วัดไหนอย่างไรแล้วเขาเนี่ยไป
เกี่ยวข้องอย่างไรกับศรีกาคนที่เขาไปพูดไปจาด้วยนะฮะ
เรามาดูความคืบหน้าอีกหนึ่งเรื่องคลิปที่เราเคยได้เห็นไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือมีพระสงฆ์
ทะเลาะวิวาสกับครอบครัวหนึ่งนะมีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งวัยรุ่นเนี่ยตบตีกอดรัดฟัด
เหวี่ยงกันในพื้นที่นะฮะจากการลงพื้นที่ของทีมข่าวนะฮะพระท่านเองก็ยืนยัน
ยืนยันจากพระที่ใกล้ชิดกับเจ้าอาวาสว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวชาวเมียนมา
ความคืบหน้าทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกสุรเชษฐ์แสนวงศิริภูมิกับสพแก่งคอย
อาวาสในข้อหากระทำอนาจารย์เนื่องจากบอกว่าเจ้าอาวาสเนี่ยไปจับ
หน้าอกเขาแล้วก็ทำร้ายร่างกายเขาจนวันที่สามเมษายน พนักงานสอบสวน
เรียกเจ้าอาวาสไปแจ้งข้อกล่าวหาโดยที่ไม่มีการควบคุมตัว
ที่เจ้าอาวาสเองปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
กระทั่งพนักงานสอบสวนได้สรุปสำนวนการสอบสวน
และประสานทางโทรศัพท์กับเจ้าอาวาส
แต่ว่าเจ้าอาวาสไม่ยอมไปพบครับซึ่งก็จะมาอาจจะมีการเตรียมเรียกออกหมาย
ออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่งแต่หากท่านยังไม่มาจะมีการออกหมายเรียกครั้งที่สอง
ถ้าไม่มาก็จะออกเป็นหมายจับตามลำดับต่อไปนะฮะ ด้านพระครูคีรีวรเขต
เจ้าคณะตำบลแก่งคอยที่สระบุรีเขตสองท่านก็บอกว่าเรื่องนี้นะ
ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงอยู่คงต้องรอการสอบสวนของคณะกรรมการสงฆ์ที่กำลังสอบอยู่
นักข่าวเองก็ทราบว่าตอนนี้เจ้าอาวาสเองก็ไม่ได้อยู่วัดแล้วเพราะว่าเดินทางออกไปยังพื้นที่อื่นแล้ว
ก็ไม่ทราบว่าตอนนี้ผลสอบสวนเท็จจริงเป็นอย่างไรนะฮะครอบครัวนี้เป็นมิจฉาชีพจริงหรือเปล่า
เจ้าอาวาสรูปนี้ไปกระทำอนาจารย์ผู้หญิงในภาพจริงหรือเปล่าแล้วไปเกี่ยวข้องกับคลิปที่ดูสามคลิปข้างต้นหรือเปล่า
ยังไม่ทราบเดี๋ยวรอให้ตำรวจเขาสอบสวนตรวจสอบก่อนถ้าผิดก็ว่าไปตามผิด
ทั้งเรื่องของวินัยสงฆ์แล้วก็เรื่องของคดีความเรื่องของอนาจารย์นะครับ